คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันต่อค่ะอุทัยธานีเนี่ยมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขายลอตเตอรี่นะคะ
วันดีคืนนี้ก็หายไปเลยค่ะสี่วันก็ออกตามหากันก็ไม่เจอ
แล้วสุดท้ายเจ้าตัวขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวเล่านะคะว่าคือ
ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านก่อนหน้านี้ไปเจอผู้ชายสองคนเข้ามาตีสนิทมาพูดคุย
แล้วขายเงินเงินจากการขายลอตเตอรี่เนี่ยหมื่นกว่าบาทอยู่ในตัวกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาจี้ชิงเงินอะ
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะหนีไปสุดท้ายหนีไปแล้วก็ไปหลงป่ากลับออกมาไม่ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าตัวกำลังเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังถึงเหตุการณ์อยู่นะคะเจ้าตัวนะคะ
ชื่อว่านายดำรงทัพกระเสบอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เป็นชาวบ้านคอกวัวอยู่ในตำบลหนองยายดาอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
หนุ่มขายลอตเตอรี่คนนี้เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยอะ
ตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคมอะค่ะแล้วก็มีการระดมกำลังค้นหากันในป่านะ
บริเวณเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่ตำบลเนินศาลาอำเภอกรกพระ
ก็หากันอยู่นะคะหากันใหญ่เลยเนี่ยแบบเนี้ยเจ้าตัวเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยด้วยความอ่อนเพลียนะบอกว่าก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ย
มีวัยรุ่นสองคนมาหาเขา มาชวนเขาคุยอะ ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็กลัวค่ะว่าสองคนที่มาหาเขาเนี่ยจะมาทำร้ายหรือว่ามาดักปล้น อืม
เงินที่เขาติดตัวอยู่ตอนนั้นมีหมื่นกว่าบาท
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอะค่ะก็หนีไปตามเชิงเขาในเขตวรรณอุทยานเขาหลวง
ทีนี้ระหว่างที่หนีอะเกิดหลงป่าค่ะ ขี่เข้าไปแล้วอะค่ะ
หาทางออกไม่ได้ จำทางกลับไม่ได้จำทางกลับบ้านไม่ได้
ก็เลยต้องอยู่ในป่านานสี่คืนนะคะแล้วโทรศัพท์มาถามว่ามีโทรศัพท์ติดตัวไหม
โทรศัพท์ก็มีแต่แบตหมด แบตหมดก็เลยติดต่อใครไม่ได้
ขณะนั้นก็รู้สึกงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะเหมือนจะจำอะไรไม่ได้มากนัก
จำได้ว่าเขาเนี่ยแค่หลงป่าส่วนที่กลับมาบ้านได้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนตื่นขึ้นมาในป่าเนี่ยอยู่ตรงประมาณเชิงเขาเนี่ย
รู้สึกเหมือนชินทาง รู้สึกเหมือนทางเอ๊ะมันเริ่มคุ้นชินขึ้นมา อืมค่ะ
ก็เลยคว้ารถจักรยานยนต์ขี่มาเรื่อยอะค่ะมาเจอชาวบ้านก็เลยถามทาง
แล้วก็สามารถกลับบ้านมาได้ถูกเนี่ยนะคะนางทวีทัพระเศษนะคะ
แล้วก็ในหมื่นทัพระเสพคือพ่อแล้วก็แม่ของนายดำรงเนี่ย
บอกดีใจมากนะคะที่ลูกชายกลับมาแบบมีชีวิตแล้วก็ปลอดภัย
เงินที่ได้จากการขายลอตเตอรี่ที่มีติดตัวหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ไม่ได้ถูกปล้นหรือว่าถูกจี้ถูกชิงไป
ตามที่กลัวเอาไว้ตั้งแต่แรกการกลับมาของนายดำรงเนี่ย
ญาติเห็นไหมคะดีใจอะค่ะดูสิมาแสดงความดีใจกันเต็มบ้านไปหมด
นอกจากนี้ญาติก็ยังมีการจัดพิธีผูกแขนรับขวัญให้กับนายดำรง
กลับมาอย่างปลอดภัยโดยไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยด้วย
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะน้องสะใภ้ของนายดำรงเนี่ยบอกว่าถูกวิญญาณของนายดำรง โดยวิญญาณของนายดำรงเนี่ยบอกว่าถูกฆ่าตายอยากกลับบ้านทำให้ญาติเองตอนนั้นก็มีการทำพิธีจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้า
ขอให้เปิดป่านี่นี่เป็นพิธีตอนนั้นนะคะขอให้พบศพด้วย
แล้วก็มีการใช้เวลาค้นหากันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงไม่พบตัวนายดำรงค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านมาเองอย่างปลอดภัย
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทุกคนนะคะตามภาพที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ